แล้วเนี่ยดูสิคือมีคนมาบอกว่าเป็นพนักงานไฟฟ้านะ

แต่สุดท้ายเอ้าค่าไฟมันถูกลงจริงเหรอ
ทำไมเสียตังค์ไปจะ

แปดขอที่ร่ำรวยนะ ครับผมถึงให้ขาดขอที่ร่ำรวยและเฮงๆนะ พรุ่งนี้เก้าโมงนะพี่นะ พี่อยากได้เอ็มก่อนไปนะ นะไม่ต้องพูดเลยนะพี่บอกว่าพี่โต้งมาให้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า ได้ได้ได้
ให้ดูกล้องวงจรปิดค่ะลูก ศรสีแดงที่เขียนว่ามิจฉาชีพครับ

ฉาชีพอะไรมีบัตรพนักงานห้อย
คือเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไงพี่เบิร์ตจะทำอะไรมันก็ต้องให้เนียนใช่ไหม
แล้วเดินมาถึงเข้ามาในร้านขายของชำที่โคราชทีนี้มาเอาตังค่าไฟจากฝั่งผู้เสียหาย
แล้วก็เดินออกจากร้านไปนี่คลิปนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมานะ
แล้วอย่างที่บอกไงว่ามีป้ายห้อยคอเป็นโลโก้การไฟฟ้า
เนี่ยจะเข้ามาตัดไฟเพราะที่ร้านเนี่ยค้างค่าไฟเกือบห้าพันแน่
หลังจากนั้นก็มีการยื่นข้อเสนอไงอ้าวถ้าเกิดว่าร้านพี่อยากทำให้ค่าไฟถูกลงไหมล่ะ

แต่เดี๋ยวผมจะขอเก็บค่าไฟฟ้าที่ค้างในงวดนี้ก่อนนะ

เดี๋ยวร้านต้องเสียค่าไฟพร้อมกับค่าปรับ
โอ้โหพี่ค่าไฟพี่ห้าพันใช่ไหม

ไม่งั้นพี่ต้องจ่ายประมาณเจ็ดแปดพันเลยนะ

ค่าไฟที่ค้างอยู่มันประมาณสี่พันห้า

เอ๊ะไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนมิเตอร์เลย

ไปที่เบอร์การไฟฟ้าถามเจ้าหน้าที่ตัวจริง
เอ้าโดนหลอกแล้วคุณผู้ชม

แล้วไม่มีนโยบายจะมาเก็บเงินค่าไฟ

เขาไม่มีนโยบายไปเก็บ เงินค่าไฟ่ ที่บ้านนะส่วนผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่โคราชสองครับคุณยงยุทธเนี่ยก็แจ้งเตือนว่าพฤติกรรมของร้ายมันจะเป็นแบบนี้ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามบ้าน ใช
แล้วก็ไปหยิบบินค่าไฟที่เสียไว้หน้าบ้าน

จะได้เรียกค่าไฟได้จำนวนเยอะไง

ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องค่าไฟฟ้า
ทำไมเดือนนี้มันเยอะผิดปกติอะไร

เขามีสายด่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

โทรไปเลยหรือว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่หน้าตาแปลก